พูดถึงเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยนะคะถือว่าทำให้เกิดพิษเศรษฐกิจขึ้นมา
และส่งผลกระทบต่อบริษัทใหญ่โดยเฉพาะการบินไทยค่ะ
อันนี้ส่งผลกระทบชัดเจนเพราะว่าจะต้องยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดเนี่ยนะคะ
จากเที่ยวบินที่จะต้องไปรับคนไทยนี่คือหน้าที่สำคัญของการบินไทยในช่วงเวลานี้นะคะ
และจากพิษเศรษฐกิจค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ระบุว่าตอนนี้ยังไม่ได้พิจารณาแผนฟื้นฟูเร่งด่วนบริษัทการบินไทย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่ารัฐบาลจะเข้าไปอุ้มต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจที่ออกมา
เห็นชอบว่ารัฐบาลจะต้องฟื้นฟูบริษัทการบินไทยอย่างเร่งด่วน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ยังก่อน
และอยากจะให้ช่วงเวลานี้การบินไทยไปทำความเข้าใจกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ตั้งแต่ผู้บริหารไปจนถึงพนักงานรวมถึงสหภาพแรงงาน
นายกบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะ
ที่จะให้การบินไทยได้ปรับโครงสร้างองค์กรให้มันดีขึ้น
หลังจากให้ทำแผนฟื้นฟูมาห้าปี
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ประมาณสักสิบประการนะครับที่อยู่ในแผนการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เงินกู้หรืออะไรต่างไปนั้นไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วก็ใช้จนใช้หมด แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ท่านต้องปรับโครงสร้างของท่านทั้งหมด ผมขอร้องนะครับบรรดาลูกจ้างพนักงาน ของการบินไทยทุกคนต้องร่วมมือนะครับ
ไม่งั้นไปไม่ได้แน่นอน ผมให้เวลาในการแก้ไขไป ห้า ปีไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการให้ได้ตามนั้นนะครับ ก็ขอมือจากบรรดา สหภาพต่างๆด้วยนะครับ
สำหรับมาตรการการเยียวยาประชาชนที่ รัฐบาลออก มาก่อนหน้านี้นะคะพี่น้อง ประวัติ ศาสตร์
จากเรื่องของการรับเงินจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันแล้ว
การช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ของ สาธารณูป โภคของ ประชาชน ในช่วง เวลายากลำบาก นี้ก็ขอถว

เห็นชอบตามที่การประปานครหลวงเสนอ
ว่านครหลวงนะคะการประปานครหลวงคือในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เสนอไม่เก็บค่าน้ำปลาปลาสิบยูนิตแรก
ส่วนยูนิตถัดไปลดค่าบริการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักสถานประกอบการ
มาตรการนี้ให้ระยะเวลาสามเดือนนะคะ
ตั้งแต่เมษายนจนถึงมิถุนายน
ถ้าผ่านคอรมอแสดงว่าจะต้องมีการคิดลดค่าน้ำเนี่ย

เช่นเดียวกับการประปาส่วนภูมิภาค

อันนี้จะแตกต่างกันนะนครหลวง
กับส่วนภูมิภาคนี้นะคะ
ส่วนภูมิภาคให้ลดค่าบริการไปเลย
ในยูนิตที่สิบเอ็ดขึ้นไป

แต่ฝากนิดหนึ่งนะการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย
พัทยาเนี่ยน้ำไม่ไหลบ่อยมากเลย
คือลดก็เหมือนไม่ลดอะนะตอนนี้

เออเอาไปดูให้หน่อยละกันนะคะการประปาพัทยาเนี่ยนะคะ
ก็ทั้งนี้ค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนั่นเองนะคะ

คอรมอยังเห็นชอบขยายจำนวนผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ

และนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ที่เคยเป็นกรณีไปก่อนหน้านี้นะคะ
โดยลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดอทคอม
เหมือนเดิมนะโดยคุณสมบัติต้องตรงตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงเขากำหนดไว้
ก็จะได้รับเงินเยียวยาเหมือนรายอื่นแหละ

โดยผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลือ
เราไม่ทิ้งกันกลุ่มนี้หมายถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้ว
ที่อ่านไปให้คุณผู้ชมฟังนี่คือขยายขยายเกณฑ์ในการรับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้กลุ่มคนกลุ่มเหล่านี้อาจจะไม่ผ่านไง
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวขยายให้เพื่อให้มันครอบคลุมมากขึ้น